เอาละครับไปดูปฏิกิริยาของคนในรัฐบาลเขาหน่อย
มีอยู่วันหนึ่งส่งข้อความไลน์ไปหาท่านนายกนะครับ
จะนำเรียนท่านเรื่องงานปรากฏว่าตีห้า

ครับนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นอกจากดูแลเรื่องสถานการณ์โควิดสิบเก้าแล้ว

โดยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้อง
พักภูมิใจไทยถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล
ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะมาประท้วงที่กระทรวงสาธารณสุข

หมอหนูบอกว่าการทำงานร่วมกันในรัฐบาล
ขณะนี้ทุกคนในรัฐบาลพยายามแก้ไขปัญหากันอยู่
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ยืนยันว่ารัฐบาลเป็นห่วงความรู้สึกของประชาชนทุกคน
ไม่มีใครนอนหลับตีหนึ่งตีสองทำงานกันอยู่
เพราะไม่มีใครสบายใจกับเรื่องนี้

ผมส่งไลน์ไปหาท่านนายกนะนักข่าว
ตอนตีห้าเพื่อจะส่งข้อมูลไปให้ท่านดูเฉย
ท่านตอบกลับมาทันทีแล้วบอกว่ายังไม่ได้นอนเลยทั้งคืน
เพราะฉะนั้นไม่มีใครสบายใจกับเหตุการณ์แบบนี้

ก็ได้บอกให้สมาชิกในพักทุกคน
ช่วยกันหาวิธีทำความเข้าใจ
และสร้างความสงบให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองให้เร็วที่สุด
คุณอนุทินย้ำว่าสิ่งใดก็ตามที่ทำแล้ว
เกิดความสงบเรียบร้อยเข้าใจตรงกัน
แล้วประเทศเดินหน้าต่อไปได้เราต้องเอาด้วยอยู่แล้ว
แต่ไม่ต้องมากดดันกันเพราะการกดดันมันจะเครียด
และคิดอะไรได้ไม่รอบครอบ
สอดคล้องกับทางพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ
นายวราวุฒิศิลปะอาชาประธานคณะกรรมการนโยบาย
และยุทธศาสตร์ภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
ให้สัมภาษณ์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ย้ำจุดยืนของพักชาติไทยพัฒนาว่ายังไง
บอกว่าพักนี้ทำงานเพื่อแผ่นดิน
รับใช้สถาบันสนองเบื้องพยุคลบาท
เหมือนสมัยที่นายบรรหารศิลปะอาชา
อดีตนายกรัฐมนตรีได้ทำงานมา
และเชื่อว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูล
จะเป็นทางออกของวิกฤตในขณะนี้ครับ